ทุกผู้ชมครับเชื่อว่าท่านคงตามเรื่องของน้องมิวสิกเด็กชายวัยหกขวบอยู่
คงจะเป็นห่วงกันอยู่ว่าเออตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
แล้วพ่อเลี้ยงใจร้ายคนนั้นเนี่ยโอ้โหที่ตีน้องมิวสิกขนาดนั้นเนี่ย
คดีไปถึงไหนอย่างไรน้องมิวสิกเด็กชายวัยหกขวบนะครับท่านผู้ชมครับ
ถูกนายจิลศักดิ์กล่ำมณีอายุยี่สิบห้าปีที่เป็นพ่อเลี้ยงทำร้ายจนตาปูดบัวหมด
ชาวบ้านไปเจอเมื่อคืนวันก่อนแล้วก็ช่วยกันไว้นี่เป็นภาพล่าสุดของน้องนะฮะ
ตายังลืมไม่ขึ้นเลยอะ แม่นะ ตัวนิดเดียว แล้วพ่อเลี้ยงก็ กำลังแบบอายุ
สิบห้าเลย นะไปทำเด็กได้นะครับ ก็เพื่อนบ้านก็ช่วยกันนะฮะ เสพยาด้วยค่ะ
สุดท้ายตัวพ่อเลี้ยงของเด็กเนี่ยแล้วก็แม่แท้ของเด็กด้วย
ตำรวจก็ดำเนินคดีไป ส่วนนี้คือน้องวันที่ชาวบ้านก็ไปเจอตอนแรก ค่ะ
แล้วก็ไปช่วยกันนะครับท่านผู้ชมครับ วันที่ไปช่วยกันนี่ทุกคนก็โอ้โหโมโหมาก
ว่าพ่อเลี้ยงเนี่ยทำกับลูกเลี้ยงอย่างนี้ได้ยังไงเป็นเด็กตัวนิดเดียว
คือเขาอ้างว่าเด็กไม่คุยกับเขานะก็เลยโมโหลงมือทำร้ายลูกเลี้ยง

นี่เป็นตอนที่ชาวบ้านเขาแจ้งเจ้าหน้าที่กันแล้วก็มาคุมตัวไป

มันก็จะมีภาพที่ พ่อเลี้ยงเนี่ยเดินออกจากห้องไปแม่ก็เดินตามไป
โดยที่ไม่รู้ว่าเด็กเนี่ยที่ถูกตีถูกทำร้ายอย่างหนักเนี่ยเดินตามออกมาด้วย
แล้วก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเด็กก็บอกเขาก็แจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยกันนะฮะ
วันนี้คุณควินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไป ตามความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ได้คุยกับทางคุณย่าของน้องมิวสิกนะ
คุณย่าเนี่ยคือเป็นญาติฝ่ายพ่อแท้ของน้องอะนะ

บอกว่าทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสมุทรสาครประสานมาว่า
เดี๋ยวรอผลการตรวจโควิดของน้องมิวสิกตามขั้นตอนก่อน
ถ้าไม่ได้ติดเชื้ออะไรเนี่ยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะรับเด็กไปดูแลก่อน
เพราะหลังบาดเจ็บก็ถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาลแต่ช่วงนี้ต้องมีการตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าด้วย
โอ้โหดูก้น นอกจากใบหน้านะฮะ
ล่าสุดเนี่ยโทรไปเช็คจากทางโรงพยาบาลแจ้งว่า
เจ้าหน้าที่มารับหลานชายไปดูแลที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสมุทรสงครามนะฮะ
เพื่อให้จิตแพทย์เด็กเนี่ยมาพูดคุยประเมินอาการด้วย
หลังจากเด็กมีสภาพจิตใจดีขึ้นจะประสานให้ปู่กับย่าแท้ มารับไปดูแลต่อ
ปู่กับย่าแท้ของน้องมิวสิกอยู่ที่จังหวัดกรสิน
เพราะยืนยันว่าไม่ต้องการให้น้องมิวสิกเนี่ยไปอยู่กับแม่อีก

แล้ววันที่ห้าสิงหาคมนี้พ่อแท้ของน้องมิวสิกเดี๋ยวจะพ้นโทษจากเรือนจำกรสินแล้ว
ปู่กับย่าเนี่ยเขาเคยเลี้ยงดูเด็กมาสี่ปีได้ตอนนี้เด็กหกเจ็ดขวบแล้ว
ตั้งแต่สี่ปีก่อนเนี่ยปู่กับย่าดูแล
เนี่ยคุณพ่อกับคุณลูกนะฮะ
พ่อของน้องมิวสิกพ่อแท้นะฮะ
แล้วทีนี้เนี่ยพอตอนหลังสักปีกว่านี้แม่เขารับลูกมาดูแล

คุณย่าของน้องมิวสิกนะฮะบอกกับเรานะครับบอกว่า
ล่าสุดเข้าไปเยี่ยมน้องมิวสิกเนี่ยก็ยังร่าเริงแจ่มใสดีอยู่
แล้วได้เล่าให้ฟังบอกว่าถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายเป็นประจำ
ถามว่าทำร้ายตอนไหน ก็ทำร้ายหนูตอนที่แม่เนี่ยออกไปทำงาน
ตอนไหนตอนแม่ไปทำงานแต่เขาก็เล่าว่าแต่ตีทุกวัน ใช่ ก็ก็ถามเขาว่านานไหมลูกเขาก็บอกทุกวันย่าเขาก็บอกอย่างนี้ถามว่าเจ็บไหมเขาบอกแต่ว่าเขาลืมตาไม่ได้แค่นั้นเอง ไม่เคยบอกไม่เคยเล่าขนาดถามตัวเทุกวัน ระยะเวลานานขนาดไหนครับ แล้วก่อนหน้านี้หลานสะใภ้เราไม่เคยบอกเลย ขาวันที่น้องโดนเนี่ยเขายังไม่พูด
ว่าไป แต่พอแม่เขาเข้ามาเขาบอกเขาจะอยู่กับแม่ ก็ตามภาษาเด็กเนอะ อาการของน้องมิวสิกวันนี้นะครับร่องรอยฟกช้ำตามร่างกาย
เบ้าตาที่หูใบหน้าเนี่ย
คุณย่าบอกว่าก็สอบ
ถามหลานนะที่ไปดูเนี่ยนี่ฮะมีร่องรอยแบบนี้นะครับ
หลานบอกว่าถูกตีถูกทุบด้วยมือที่แผ่นหลังเนี่ยมีร่องรอยเนี่ย
ย่าก็ถามหลานว่าเออถูกอะไร
น้องมิวสิกบอกว่าถูกตีด้วยไม้แขวนเสื้อ
นี่นะฮะ แล้วภาพถ่ายน้องล่าสุดเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ถ้าเราเปรียบเทียบอาการในวันนี้นะฮะของน้องนะครับ
รอบดวงตายังปิดอยู่นะฮะแล้วก็มีอาการบวมนะครับ
เดี๋ยวขอดูภาพช่วงวันแรกที่ชาวบ้านไปช่วยกันกับวันนี้หน่อย
ว่าอาการของน้องวันนี้เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะ
เทียบกันวันแรกนี่น้องใส่เสื้อสีออกแดงเนี่ย
อาการวันนั้นเนี่ยโอ้โห วันนี้ก็ดูแผลบวมนี่ก็ลงลดลงหน่อย
แต่ตาก็ยังปิดอยู่ดีอะค่ะ
เราไปคุยกับนิติบุคคลนะครับแล้วก็ผู้ที่พักอาศัยอยู่ในที่พักที่เดียวกันกับน้องมิวสิกนะฮะ
บอกว่าประมาณหนึ่งเดือนก่อนเนี่ยเคยได้ยินเสียงน้องมิวสิกร้องไห้เสียงดังออกมาจากห้องนะครับ
เป็นช่วงกลางวัน ก็คาดว่าคงจะเป็นเหมือนกับที่น้องมิวสิกบอกกับคุณย่า
ว่าถูกทำร้ายเนี่ยตอนที่แม่ออกไปทำงาน ซึ่งตอนนั้นยังคิดว่าเออสงสัยพ่อเขาดุด่าลูกหรือเปล่า
เด็กก็เลยร้องไห้ไม่คิดว่าในห้องเนี่ยเด็กจะถูกทุบตีรุนแรงขนาดนี้
ทีแรกยังไม่รู้กันด้วยว่าเป็นพ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยงยังคิดว่าเป็นพ่อแท้
เพราะปกติก็จะเห็นฝ่ายพ่อเลี้ยงกับน้องมิวสิกเนี่ยเวลาเขาเดินไปไหนมาไหนลงมาจากห้องเนี่ย
ก็เหมือนเหมือนเป็นพ่อลูกกันอะเขาก็เดินไปด้วยกันนะ
ส่วนตอนนี้ตัวพ่อเลี้ยงของเด็กถูกจับกลุ่มดำเนินคดีนะฮะ
แต่ฝั่งแม่ของเด็กเนี่ยยังไม่เห็นกลับมาที่ห้องเหมือนกันชาวบ้านบอก
ครับ อืมเป็นเป็นเป็นลูกบ้านแจ้ง และแล้วเราได้มีใครส่งรปภหรือส่งเจ้าหน้าที่ขึ้น ใช่ ก็จะขึ้นไปดูแล้วน้องก็เงียบ เงียบก่อนแล้วข้างห้องก็บอกว่าเออน้องเงียบแล้วก็ขึ้นไปดูไปดูแต่มันก็เงียบไปก่อน อ๋อ อ๋อก็คือไม่ได้

ก็แจ้งให้ทราบท่านจะได้หายห่วงกัน
นอกจากอาการบาดเจ็บที่ยังต้องรักษานะฮะ

เดี๋ยวถ้าจิตใจดีอาการดีขึ้น
จะไปอยู่กับคุณปู่คุณย่าแท้ที่จังหวัดกาลสิน

เนี่ยเดี๋ยวจะพ้นโทษห้าสิงหาคมนี้

ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับแม่ของผู้ต้องหานะฮะ

ตอนนี้ยังไม่มีจิตใจจะพูดอะไรทั้งสิ้น

คือลงมือทำร้ายเด็กอะไรขนาดนี้
แม่บอกว่าคือแม่ยังไม่ขอคิดก็

แม่ก็ยังไม่คิดทั้งนั้นตอนนี้แม่บอกไม่มีจิตใจ
อย่าคิดถึงอะไรทั้งสิ้นเลยตอนนี้ แม่เองก็รับไม่ไหวเหมือนกันนะ
ไม่ประกันวันนี้เหรอครับ ไม่ไม่ยังไม่ประกัน ส่วนตัวเชื่อไหมครับว่าลูกชายเราไปทำอย่างนั้นจริงจริง

ทุกผู้ชมครับความคืบหน้าทางคดีนี้นะครับ
เจรศักดิ์พ่อเลี้ยงของน้องมิวสิกนะฮะ

ความผิดเกี่ยวกับเรื่องของความรุนแรงในครอบครัวด้วย
ความผิดเกี่ยวกับกฎหมายเรื่องการคุ้มครองเด็กด้วย
เรื่องของการเสพยาเสพติดด้วย เพราะเขาเสพยาเสพติด
ตำรวจคัดค้านการประกันตัวนะครับ เดี๋ยวจะนำไปฝากขังต่อศาลจังหวัดสมุทรสาคร
นะจะเป็นการฝากขังผ่านระบบ video conference เพื่อที่จะดำเนินคดีตามขั้นตอนกันต่อไป ค่ะ